แตกจ้าห้างแตกจ้าโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ลานพักพารากอนแทบแตก
เมื่อเหล่าอากาเซนับพันคนเขารวมตัวกันเพื่อต้อนรับแจ็คสันหวัง
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เดือดสนั่นกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้นะคะ
กับการปรากฏตัวของศิลปินแดนกิมจิแจ็คสันหวังหล่อมาก
ศึกแดงเดือดระหว่างทีมฟุตบอลระดับโลก
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
ซึ่งแจ็คสันหวังเนี่ยจะมาเป็นศิลปินเปิดงานในวันนั้นนะ
โดยงานนี้หนุ่มแจ็คสันก็ได้มาพบปากกับเหล่าอากาเซนับพันคน
ที่มาปักหลักเฝ้ารอกันตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะฝนเนี่ยมันกระหน่ำลงมาอย่างหนัก
แฟนเหล่าอากาเซไม่ย่อท้อ

ใช่ยืนมันท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องเลย
และแน่นอนนะคะพี่แจ๊คของเราต้องเรียกว่าพี่นะ

ขอส่งคำทักทายเอฟซีด้วยภาษาไทยสุดน่ารัก

พี่แจ๊คยังแจกความคึกคักไปกับเพลงสุดฮิตของบ้านเรา
อย่างเพลงวอเอ๊วอเอ๊ะเออ
ฟินขนาดไหนไปดูบรรยากาศกันหน่อยจ้า
ดีครับพี่เจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แจ็คสันหล่อเกิน
ปุยมุย แจ็คสันหนอเกินปุยมุย อากาเซ่。
แล้วนะกำพูยมุย รัก เขา รักเขา โอ้ ย ฉันอิจฉาดีเจนุ้ย มาก คือเมื่อวาน น่ะ คนอยากไป สิง อยาก สิงร่างดีเจนุ้ย อะ ถูก ต้องใครๆก็ อิจฉาดีเจนุ้ยกันทั้งประเทศ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แล้วคืออย่างพี่ตั๊กสิริพร
พี่ดีเจต้นหอมก็มีการแชร์ภาพแชร์คลิปนี้

หลังจากจบงานแจ็คสันหันซ้ายหันขวา

วิ่งกรูเข้าไปกอดดีเจนุ้ย
หลายคนบอกว่าแต้มบุญสูงมาก
ชาติที่แล้วเธอไปกู้ชาติมาหรือเปล่าหนู

ชาตินี้เลยแบบแต้มบุญสูงบางคนก็แซวพี่นุ้ยบอกว่า

เพราะอะไรรู้ไหมใช้แต้มบุญไปหมดแล้ว

แจ็คสันหวังดังระดับโลกนะคุณ

แล้วก็เป็นกันเองกับดีเจนุ้ยแบบสุดเลยนะคะ
หลายคนสงสัยทำไมไปกอดพี่ดีเจนุ้ยขนาดนั้น